เอาข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมต้องรู้ในวันนี้นะครับ
ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งหัวไม้ตัวเป้งสีดำเนี่ยนะฮะ
โควิดลามเข้าสิริราชหมอยันไม่ได้ติดจากคนไข้ครับ
สอบหาผู้ป่วยชุมชนวัดสิงห์โยงแพร่เชื้อบุคลากรแพทย์
สธหรือสาธารณสุขห่วงระบาดในครอบครัว
ส่วนเมื่อวานนี้สถิติตัวเลขเป็นยังไงก๊อฟฮะ
เยอะเหมือนกันคุณผู้ชมเกือบสี่ร้อยนะเมื่อวาน

เมื่อวานนี้คนที่ทำหน้าที่แถลงเรื่องของตัวเลขโควิดก็คือ
หมอเบิร์ตนะหมอเบิร์ตนะฮะแพทย์หญิงอภิษมัยศรีมรังสรรค์นะฮะ
แถลงยอดผู้ติดโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มมาสามร้อยหกสิบเก้าราย
เป็นติดเชื้อในประเทศกลุ่มก้อนใหญ่เลยครับสามร้อยห้าสิบเจ็ดราย
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสิบสองรายรวมสะสม หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายแล้วก็ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ยังคงที่ที่เจ็ดสิบศพนะฮะแล้วก็หายแล้ว เก้าพันสองร้อยหก รายนะครับ
ยังรักษาตัวอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครได้โพสต์ไทม์ไลน์ของผู้ติดโควิด สิบเก้า ที่สอบสวนโรคเสร็จแล้ว ยี่สิบเจ็ด รายนะฮะ
แต่ที่มันน่าสนใจคือรายที่สี่ร้อยห้าสิบห้านะฮะ
เป็นหญิงคนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวบ้านอยู่บางบอนตลอดเวลาสั่งอาหารก็สั่งแบบดิลิเวอรี่มาส่งที่บ้าน
นี่ safe safe เลยนะ safe สุดนะฮะแต่กลับติดโควิดเพราะอะไร
ออกไปกินข้าวกับเพื่อนครั้งเดียววันที่สามมกราคมแล้วเพื่อนจามใส่โดยที่เพื่อนคนนั้นไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย
ซึ่งต่อมาวันที่หกมกราคมเพื่อนแจ้งว่าฉันติดโควิดเธอไปตรวจซะ
เธอก็ไปตรวจวันที่เจ็ดผลวันที่แปดติดครับคุณผู้ชมเพื่อนจามใส่ครั้งเดียวติดเลยครับ
นะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะส่วนความคืบหน้าที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
กล่าวถึงการที่ไปพบบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้รอผลแล็บครั้งสุดท้ายอยู่
และได้มีการนำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงปานกลางไปสวอปหาเชื้อทั้งหมดแล้ว

ยืนยันไม่ได้เป็นการติดเชื้อจากคนไข้
เพราะโรงพยาบาลมีมาตรฐานในการดูแลแยกกันอย่างชัดเจน
แล้ววันนี้ครับจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
มีประวัติอยู่ในชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งคน
จึงต้องมีการตรวจแล้วก็ไปพบเชื้อว่าติดโควิดสิบเก้า
จากนั้นก็มีการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสิบหกราย
ที่มีประวัติไปทานอาหารร่วมกันพูดคุยกันโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย
พบว่ามีอาการติดเชื้อทางเดินหายใจสามราย
และไม่พบเชื้อแต่ก็มีอาการเหนื่อยออกซิเจนต่ำหนึ่งราย
ส่วนอีกสิบสองรายไม่มีอาการซึ่งจะมีการกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อซ้ำอีกนอกจากนี้ยังสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่
ในภาควิชาพยาธิวิทยาอีก หกสิบถึงแปดสิบ รายด้วย
เดี๋ยววันนี้รอฟังการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งจากโรงพยาบาลสิริราชนะครับ ค่ะ